ไม่สามารถผ่ามะเร็งออกได้นะคะเพราะมันได้แตกกระจายไปทั่วร่างกายแล้วค่ะเนื่องจากโรคนี้ต้องใช้เงินในการรักษาตัวเป็นจำนวนมากเลยนะจึงต้องออกมารักษาอาการอยู่ที่บ้านแทนค่ะตอนนี้ทานข้าวได้น้อยมากเพราะหากทานมากจะทำให้ท้องอืดบวมโตค่ะต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เจาะเอาน้ำที่คั่งในท้องออกนะคะแต่คุณหมอค่ะคุณไม่แนะนำให้เจาะบ่อยนะคะเพราะว่าเสี่ยงติดเชื้อนั่นเองค่ะทำให้ตอนนี้นะคุณเต้ยทานอาหารได้เพียงมื้อละ หนึ่งถึงสอง คำเท่านั้นน้ำหนัก
ลดลงไปหลายสิบกิโลเลย จนตอนนี้ค่ะสู้ผอมนะคะ ไม่มีแรงจากการที่จะลุกเดินไปได้ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ลำบากนะคะ ต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดินค่ะ ค่ะ
มาบอกแล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งด้วยค่ะหรือถ้าท่านใดนะคะต้องการอยากจะช่วยค่ารักษาพยาบาล
ก็สามารถโอนมาได้ที่เลขบัญชีของพี่เต้ยโดยตรงขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
แล้วก็แนะนำสถานที่รักษารวมถึงนะคะช่วยสมทบทุนค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนในวงกันบ้างนะคะคุณเป้ค่ะ
คนนี้เลยเป็นนักร้องนำคุณเป้ไฮร็อกหลายท่านรู้จักกันดีนะคะ
เตรียมจะจัดคอนเสิร์ตค่ะคือเพื่อนในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ
โดยจะมีเพื่อนพ้องพี่น้องศิลปินมาร่วมขึ้นเวทีมากมายเลยค่ะคุณ
ซึ่งรายได้นะทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จะมอบให้กับคุณเต้ย
เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลนั่นเองค่ะ
คุณคะอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ก็ได้รับการเปิดเผยจากภรรยาของคุณเต้ยไฮร็อกค่ะ
ว่าเมื่อวานนี้นะต้องหามตัวส่งสามีค่ะ
ส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยค่ะ
จากมีอาการแน่นท้องแล้วก็แน่นหน้าอกค่ะ
ก็คนป่วยมะเร็งเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะคะ

เพราะว่าเพื่อนค่ะในวงก็ไม่เคยละทิ้งกันไปไหน

ก็เป็นถึงว่าเป็นเรื่องราวดีๆของศิลปินและกันที่มีการช่วยเหลือกันนะคะ
ส่วนเรื่องอาการป่วยเราก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคุณเต้ยค่ะ